คือปกติเราเห็นข่าวที่เจ้าหน้าที่ไปไล่ล่าจับยาเสพติด

แต่ว่าคลิปนี้ที่จะเปิดให้ฟังเนี่ย

เสียงปืนแบบรัวอย่างนี้ค่ะ

วิสามันเลยนะตายเลยนะ แล้วมันหนีอะหนีทำไมอะ ตายตายสำรวจตรงนี้นะหนู

มีทั้งเสียงรัวปืนทั้งรถที่พุ่งชนนะครับ
และเหตุการณ์นี้เป็นการจับยาล็อตใหญ่เป็นล้านล้านเมตร
คุณน้ำหนักเป็นตัน
และคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่ามีการวิสามัญคนร้าย

ครั้งนี้มันระห่ำกว่าครั้งไหนแล้วก็เป็นความเศร้าเสียใจ

คนร้ายหนึ่งคนได้คนร้ายหนึ่งคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มกว่าได้ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
จุดตรงนี้คือที่จังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงชัยค่ะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเขาไล่ล่ามาเลยนะ
แก๊งขนยาดวนปืนกันอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
ปกติเราจะนับเป็นกี่นัดกี่นัดใช่ไหม
นี่นับไม่ไหวจริงเสียงมันมารัวขนาดนี้
คนตะโกนโวยวายแล้วเมื่อกี้ได้ยิน ใช่ไหม ครับ
บอกว่าวิสามันเลยเหรอตายแล้วเหรอหนีแล้วเหรอ
ถ่ายจากอาคารก็ตกออกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
แล้วพอสิ้นเสียงปืนเนี่ยปรากฏว่าตำรวจปราบปรามยาเสพติดสังกัดปศสามเนี่ยโดนยิงนะ
ได้รับบาดเจ็บสองนายมีดาบตำรวจวีรวัตรคำดี
กับดาบตำรวจวิภูพานพิมพ์อาการสาหัสทั้งสองนายเลยค่ะ
ก็ถูกส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
แต่ว่าข่าวร้ายก็คือดาบตำรวจวีรวัตรเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนคนร้ายที่บอกว่าโดนวิสามันเสียชีวิตก็คือนายจนอยอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอชัยประการที่จังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจเขาไปสืบมาจนเขารู้ค่ะว่าขบวนการค้ายาเนี่ยนะลำเลียงยา
มาจากตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายก็เข้าสู่ชั้นในของไทยนี่แหละค่ะ
ตำรวจสังกัดปศสามพอรู้การข่าวมาแบบนี้แล้วออกตามสิคะ
เจอกลุ่มผู้ค้ายาขับฟอร์จูเนอร์สีดำ
พอผ่านมาปั๊บเจ้าหน้าที่ก็เรียกตรวจสอบ
แต่แหมเขารู้อยู่แล้วถ้าค้นก็เจอค้นก็โดนแน่นอน
ขอหนีดีกว่า ใช่หนีเข้าซอยข้างร้านสะดวกซื้อนะ เนี่ยคันสีดำแล้วนะฮะ
ตรงแยกไฟแดงเวียงชัยหนีไปออกอีกซอยหนึ่ง
ตำรวจก็จอดรถขวางไว้แล้วเนี่ยค่ะ
จังหวะนี้ ชนหมดไม่สนหน้าไหนฝ่าไปไม่ได้ค่ะ ครับ

พอชนแล้วจะฝ่าไปแล้วพอฝ่าไม่ได้
ก็ยังโอ้โหถอยหลังแล้วก็เดินหน้าพุ่งชนทะลุร้านค้าตรงนั้น
เหตุการณ์ตรงนี้แหละจังหวะนี้เองที่เจ้าหน้าที่ปะทะกับคนร้าย

แล้วจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะในรถเนี่ยเบาะหลังก็ถูกถอดเบาะออกทั้งหมดเลย
แล้วเจอยาไอซ์เจอไอซ์บรรจุอยู่สามสิบกระสอบ
คุณผู้ชมฮะน้ำหนักของยาไอซ์ประมาณหนึ่งตันนะครับ
แล้วก็ตอนที่ยึดของกลางมาตรวจสอบที่สพเวียงชัย
คุณผู้ชมฮะไอ้ห่อที่บรรจุยาเหล่านี้แกะออกมานะเป็นห่อสีฟ้าอีกทีหนึ่ง
เป็นยาบ้าฮะและยาบ้าเนี่ยนะครับห่อหนึ่งบรรจุ หกพัน เมตร
คุณคิดดู สามสิบห่อ บวกลบคูณหารกันไปสิฮะ
กี่ล้านเมตร ห้าถึงหก ล้านเมตรนะฮะ
นี่แหละเห็นไหมทั้งยาไอซ์ทั้งยาบ้าที่ตรวจเจอ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาเอาของกลางที่ตรวจยึดได้มาตรวจสอบที่สพเวียงชัย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องขยายผลไอ้ที่ต้องขยายผลสาวไปให้เจอเลย
ต้นตอล่ะเครือข่ายของเขามีใครบ้างแล้วก็จะได้นำจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ
นี่แหละโอ้โหเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัวปืนไม่ยั้งเลย
แต่ว่ามันก็สูญเสียนะคะทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็คนที่ก่อเหตุด้วยค่ะ ใช่ครับ